เอาล่ะมาดูต่อกันที่หนุ่มหล่อหน้าหวานคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
พัฒน์น้องเล็กของบ้านฉัดบริรักษ์นั่นเอง
หลายคนมองว่าดูซ้ายดูขวามองยังไงก็แอบสาว

คนเขาก็เมาส์กันว่าอยู่วงการมาตั้งนานเนี่ย
น้องพัฒน์เนี่ยดูยังไงก็หวาน

เพราะว่าถูกมองว่าเป็นเกย์มาตลอดเลยนะคะ
น้องพัฒน์นี่แหละค่ะน้องชายคนสุดท้องของบ้านฉัดบริรักษ์

โฟกัสว่าเออหน้าหวานแบบนี้เนี่ย
จะมีโอกาสรับงานแสดงแบบที่เขากำลังฮิตกันอยู่หรือเปล่า
ชายรักชายอะไรอย่างนี้ได้มีคู่จิ้นอะไรอย่างนี้นะคะ
ดูท่าทางเขาว่าเคมีจิ้นดีอยู่ไม่น้อยเลย
ถ้าเกิดจิ้นกับผู้หญิงเนี่ยพัดจิ้นไม่ค่อยขึ้นเขาว่าอย่างนั้นนะ

เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าไม่คิดปิดโอกาสสำหรับบทบาทนี้นะคะ
ถ้าเกิดว่ามีใครติดต่อมายินดีรับค่ะ
จริงก็ไม่ได้มายหมด

ถ่ายงานเพราะว่าพวกเราเองก็อยู่ในวงการที่มันจะมีคอนเคชั่นด้านนี้อยู่แล้ว

ผมก็เลยเป็นสตูดิโอถ่ายงาน
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งจิ้นแค่ชายรักชาย
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยพัฒน์เขาก็ไปรับเป็นพระเอกเอ็มวี

เป็นซิงเกิลแรกของหนุ่มดับเบิลดีฟค่ะ
มีหนุ่มไฟแรงเสียงดีแอคมี่วรวัตนาคแนวดีเป็นนักร้องนำ
เขาก็ปล่อยออกมาต้อนรับเทศกาลแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละนะฮะ
ซึ่งหนุ่มพัฒน์เองก็ถ่ายทอดเรื่องราวได้โดนใจแฟนเพลงอย่างมากเลย
ตอนนี้เนี่ยยอดวิวปลาไปแล้วเกือบล้านเลยจ้านี่
กับสาวเขาก็ได้อยู่
ก็เมาส์เข้าไปว่าเขาสายหวานอะไรอย่างนี้นะ
เมาไปเรื่อยไปเปื่อยนะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะ